ถ้าแมงหวี่เยอะนะครับ ก็ใช้ ใช้เนี่ยใช้ใบตำลึงพันไว้นะครับ มันจะกันแมงหวี่ได้นะครับ อืมอะเนี่ยกันแมงหวี่ได้เขาว่าอย่างนั้น ดูหน้าดูตาเขา จริงเหรอจริงเหรอ
ด้วยเขาจริงจังนะเขาไม่ ได้มาทำเล่นๆนะ เออไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ลองฟังเขาดูแล้วดูท่าทางเขาด้วย แนะนำ ให้รู้จักจะได้ดังกันไปเลย ทีนี้ คนคนนี้ชื่อนายมนตรีพิจิตรอาจหรือครูป๊อปเป็นครูหนุ่มใหม่ไฟแรงของโรงเรียน อืม เออ อันนี้คือทำได้จริงๆเหรอ พัน ไว้แบบนี้อ้าวบอกมาเลย
ชนแห่งหนึ่งในอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์สาเหตุที่ทำคลิปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าที่บ้านแมงหวีมันเยอะ

รำคาญไม่ชอบ จู่มาวันหนึ่งนึกได้โอ้มีพี่ใน เฟซบุ๊ก
เขาส่งข้อความมา
ไอ้น้องถ้าหากว่าแมงหวีแมงวันมันเจอแล้วก็

เฮ้ยลองทำดู

โอ้โหหายรำคาญจากแมงหวี่แมงวัน

คือนะตอนนั้นมันรำคาญแล้วอะ
ก็เลยรำคาญใบตำลึงแทน

แมงหวี่แมงวันยิ่งตอมหนักกว่าเดิมอีกครับ
ตำลึงมันไม่น่าจะมีกลิ่นมีอะไรที่แมงไม่ชอบไง
แต่เรื่องของเรื่องที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย
พอเขาทำคลิปนี้ออกไปเนี่ยเขามานั่งดูผลงานเห็นไหม
แต่ภาษาข่าวของเราเรียกว่าพฤติกรรมเรียนแบบ

คนลองครับทำดูฮะแล้วลองทำดูกันเยอะแยะ

โอ้โหกลายเป็นว่าพี่แกตอนนี้ดังแล้วนะ
นายมนตรีเนี่ยเป็นไอดอลเรื่องของการเอาเถาวันมาพันหน้า
ดิฉันแทบจะกลับบ้านไปเอาตำลึงพันดูเลยอะจริง

คนก็พันเยอะพันน้อยก็ต่างกันไปแล้วแต่หาได้
ติ๊กต๊อกเนี่ยตอนนี้เริ่มมีคนทำอย่างนี้เยอะแล้วนะ
ราคาตำลึงจะขึ้นแล้วเหรอคะ
มันขึ้นง่ายนะตำลึงอะไม่ใช่ราคานะขึ้นข้างรั้วบ้าน

เอางี้ละกันล่าสุดเขาบอกว่าเขาได้รับคำแนะนำใหม่นะ
บอกว่าไอ้ใบตำลึงที่บอกนะที่จะได้ผลมันต้องเป็นใบตำลึงทอง
จริงเขาว่าอย่างนั้นต้องเป็นแต่
ใบตำลึงทองมันมีอะไร ขนเพียบเลยครับ ใช่ครับเอางี้ละกันสรุปแล้ว มีอะไร คันค่ะ
ผมอยากฟังเสียงครูป๊อปหน่อยครูป๊อปว่าไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ฮะ
มาพันแล้วนะครับ มันกันไม่ได้ครับ แมงหวี่ก็ยังมาตอมเหมือนเดิมครับ อืมค่ะแล้วไอเดียล่ะคะมาจากไหน ไอเดียเอามาจากใน เฟซบุ๊ก ครับ จากพี่ฝนนะครับ เห็นพี่ฝนก็เอาไปพันหัวแล้วบอกว่ากันแมงหวี่ได้ ผมก็เลยเอา
มา ถ่ายลง ติ๊กต็อก ครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้าไปดูเยอะหรือกดถูกใจแล้วก็กดแชร์เยอะขนาดนี้นะครับใบมะกรูดใบตะไคร้มาใส่ก็ไม่ได้ผลครับ ก็ยังมาตอมเหมือนเดิมครับ ก็เลยกินไป
ตำลึงซะเลย อืมค่ะ แล้วที่บอกว่ามีคนแนะนำบอกว่าให้เอาใบตำลึงทองเหรอคะ ครับ บางคนก็บอกว่าเอาใบตำลึงทองมาพันครับ มันจะได้ผลนะครับ
มันก็จะเป็นใบลักษณะแบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นขนนะครับ
แล้วก็มันจะเป็นเครือมันจะเหนียวหน่อยนะครับ
ถ้าเอามาพันนี่คงจะคันครับ

น้องใบตองแนะนำคุณครูเขาไงดี
เอาเป็นว่าถ้าเกิดแมงวันแมงหวี่มันมาตอมเราก็เข้าบ้านดีกว่า

คือเอาจริงถ้าคุณครูเขาบอกเมื่อกี้เอาเลยนะ
พวกแบบว่าใบมะกรูดใบอะไรมามันยังไม่กลัวเลย
คือจริงพวกแมงหวี่แมงวันหรือยุงหรืออะไร
ต้องใช้ใบที่มันมีกลิ่นฉุนถูกไหม

เหมือนปลูกตะไคร้ไล่ยุงคล้ายอย่างนั้น
แต่เนี่ยแมงหวี่แมงวันแค่ใบตำลึง

อย่างน้อยก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ผล
เอาไปทำแกงจืดตำลึงดีกว่า